ส่วนที่จังหวัดกาลสินค่ะพ่อเท่าอายุเจ็ดสิบปีนะคะ
ปกติแล้วเป็นนายพรานนี่แหละเข้าไปหาของป่าทำแบบนี้เป็นอาชีพหลักนะคะ
ปี แต่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งมาหลงป่าค่ะ
บอกว่าตอนเข้าป่ามีอะไรมาบังตาก็ไม่รู้
เขาบอกแบบนี้นะคะที่เขาบอกแบบนี้ได้เพราะเจ้าหน้าที่ไปตามตัวเจอแล้ว
ส่วนที่กำลังกับฝ่ายปกครองค่ะส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้
แล้วก็เพื่อนบ้านของคุณลุงท่านนี้แหละออกตามหาค่ะคุณลุงคำมี
บุญแสนอายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวบ้านตำบลสายนาวังค่ะ
เข้าไปหาของป่าแล้วก็ไปพลัดหลงอยู่ในป่าภูชาติกลาง
ซึ่งเป็นภูเขาอยู่ติดกับเทือกเขาภูพานนะคะ
หายไปวันเสาร์นี้ค่ะเสาร์ที่ผ่านมายี่สิบเก้าสิงหาคมนะคะ
ญาติญาติวันนั้นพอเห็นว่าไม่กลับเข้าบ้านค่ะ
ออกตามหาทั้งวันทั้งคืนก็ยังไม่พบตัว
ทีนี้ช่วงเช้านะคะเจ้าหน้าที่ค่ะวางแผนกัน
ค้นหาตามจุดต่างที่คาดว่าลุงคำมีจะหลงเข้าไปอยู่ในป่า
ทั้งนี้ระหว่างการออกค้นหาตอนเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีเวลาดีเลยค่ะ
พันตำรวจเอกโสนกุล จุดธูปขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อขอให้เปิดฟ้าเปิดป่า
คุณผู้ชมคะ หลังจากทำพิธีไม่ถึงนาทีค่ะได้รับแจ้งจากวอเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอนายคำมีแล้ว มหัศจรรย์มากเลยนะคะแล้วไปเจออยู่แถวเชิงเขา
สภาพปลอดภัยดีนะคะเอาตัวออกมาก็ต้องพัดวีให้กันสักนิดนึงเนี่ยนะคะ
สอบถามคุณลุงลุงมันเกิดเหตุได้ยังไงเนี่ย
คุณลุงบอกว่าเข้าไปหาของป่าสายสิบโมงวันเสาร์
ก่อนที่จะเดินเข้าไปในป่าลึกแล้วก็เดินลึกเข้าไปเรื่อย
ทีนี้หาทางออกไม่เจอแล้วค่ะก็เลยตอนนั้นหลงป่าแน่แล้ว
เตรียมตัวเตรียมใจต้องอยู่อีกหลายคืน
ลุงบอกตัวเองแบบนี้คืนวันแรกก็อาศัยนอนตามโขดหิน
พอตอนเช้าก็ออกเดินทางไปเรื่อย
วันที่ไปเจอก็คือเช้าเมื่อวานนี้
เดินแล้วไปจ้าเอกับเจ้าหน้าที่เองค่ะเจ้าหน้าที่ที่ออกตามหานะคะ
ทั้งนี้นะคะถามประวัติของคุณลุงหน่อยทำไมหลงป่าไม่ค่อยได้เข้าเหรอ
คุณลุงบอกว่าไม่ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเข้าป่าหาของป่าประจำ
เป็นอาชีพหลักเออไม่เคยหลงป่าเลย
แต่ครั้งนี้ไม่รู้ทำไมจำอะไรไม่ได้เลย
หาทางออกไม่เจอเหมือนมีอะไรมาบังตา

แต่ยังเคราะห์ดีนะคะที่รอดออกมาได้อย่างปฏิหาร
เพราะว่าเดินวนไปวนมาแล้วไปจ้าเอกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ทั้งนี้คุณลุงบอกว่าคุณลุงบุญมีนะคะบอกว่า
ขอบคุณเจ้าหน้าที่และเพื่อนบ้านที่ช่วยกันออกตามหา

หลงป่าได้แค่หนึ่งวันเท่านั้นเอง
แล้วคุณลุงอายุมากแล้วถ้าหลงหลายวันเนี่ยอาจจะ
แต่อายุมากก็ระวังครับบางทีความจำมันก็จะลบเลือนหายไปนะฮะนะครับ